เนี่ยมันมีเหตุที่แบบโอ้โหเห็นแล้วก็หวาดเสียว
เกิดขึ้น ผู้ชายคนหนึ่งขี่จักรยานยนต์ ค่ะ
ไปตามถนนแถวอำเภอแม่ริมที่จังหวัดเชียงใหม่
ไปปาดหน้ากับจักรยานยนต์อีกคันหนึ่งปาดกันไปปาดกันมา
คืออีกคันนึงเนี่ยปรากฏว่าเขาเป็นขาใหญ่อ่าเขามีฉายาว่ารามแม่สา
สงสัยจะเป็นขาใหญ่ของพื้นที่แม่สาที่อำเภอแม่ริม
อีกฝั่งหนึ่งเขาเลยเรียกให้จอดรถแล้วให้ลงมาเคลียร์กันเกิดการชกต่อยกันขึ้น
ผู้ชายคนนี้ก็เลยถูกรามแม่สาเนี่ยชักมีดขึ้นมาแทงใส่ท้อง ไส้ไหลทะลักออกมาเลยนะฮะ
ดีที่ชาวบ้านแถวนั้นมาช่วยกันทัน
คนนี้ คือคนเจ็บนะฮะ นี่นะฮะท่านผู้ชมครับ
ชาวบ้านก็ไปช่วยกันนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับท่านผู้ชมครับ
พยานที่อยู่ในที่เกิดเหตุเนี่ยบอกว่าก่อนเกิดเหตุ เห็นคนเจ็บเนี่ยขี่จักรยานยนต์มาตามถนน
แล้วมือแทงเนี่ยขี่รถไล่ตามมา ลักษณะเรียกให้หยุดรถให้จอด
พอทั้งคู่ลงมาก็เหมือนกับมีการชกต่อยกันเกิดขึ้น
ก่อนที่อีกฝั่งหนึ่งจะชักมีดมาแทงใส่ท้อง ของคนเจ็บจนไส้ทะลักออกมาเลย
แล้วก็ขี่รถหลบหนีไป นะคนร้ายที่หลบหนีไปเนี่ยขี่จักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีขาว
หมายเลขทะเบียนห้าสามสามเชียงใหม่ชาวบ้านเขาบอกเขาจำได้
ส่วนคนเจ็บชื่อสัญชัยหลวงวิโรธนะครับอายุสามสิบเก้าปี
นี่คือคนก่อเหตุนะฮะท่านผู้ชมครับ เขาบอกเป็นขาใหญ่ในพื้นที่
ฉายาคือรามแม่สา ท่านผู้ชมครับวันนี้คุณไกด์ธนกรผู้สื่อข่าวของเราลงไปพื้นที่เกิดเหตุนะครับ
นี่ คราบเลือดของสัญชัย ที่ถูกแทงไส้ทะลักบาดเจ็บสาหัสตอนนี้ยังอยู่โรงพยาบาลนะฮะ
ได้คุยกับเจ้าของร้านขายยาที่อยู่แถวจุดเกิดเหตุบอกว่าเมื่อคืนนี้สักสองทุ่ม
มีแม่ค้าร้านฝั่งตรงข้ามเนี่ยตะโกนบอกมีคนทะเลาะกัน
ก็เลยออกจากร้านมาดูเห็นผู้ชายสองคนชกต่อยกันอยู่ที่ริมถนน
หลังจากนั้นไม่นานมีคนตะโกนบอกมีคนโดนแทงคนโดนแทงก็เลยวิ่งออกมาดู
พบว่าคนเจ็บนอนเอามือกุมท้องอยู่แทงเนี่ยไส้ทะลักออกมาเลยนะ
ก็เลยเข้าไปช่วยกันเรียกกู้ภัยมานำตัวส่งโรงพยาบาล
ตอนแรกพี่นึกว่าผัวเมียทะเลาะกันเขามาจอดรถตรงคิวรถเหลืองอะ
แล้วเสร็จแล้วพี่ก็เดินเข้าบ้านมาสักพักได้ยินเสียงดังออกไป
น้องผู้หญิงฝั่งนู้นเขาวิ่งข้ามมา ก็คือเขาเห็นคนแทงกัน
แล้วเขาก็เข้ามาช่วยแล้วน้องผู้ชายนั้นเขาล้มไปแล้ว
เราก็เลยวิ่งเข้าไปอีกทีหนึ่งกับลูกสาว
แต่ลูกสาวเข้าไปช่วยเขาเสร็จแล้วเขาก็ร้องอย่างเงี้ย
แล้วน้องคนนั้นก็มีผู้ชายอีกคนนึงช่วยกันรีบไปแจ้งตำรวจอย่างนี้
เราก็เลยตามไปยังบ้านของคนก่อเหตุนะฮะ
หลังจากรู้ว่าเป็นใครอะไรยังไงนะครับ
ไปถึงเนี่ยไปเจอพ่อเลี้ยงของเขา

พ่อเลี้ยงเขาป่วยติดเตียงอยู่นะครับท่านผู้ชมครับ
ให้ข้อมูลบอกว่าตัวคนก่อเหตุเนี่ยเคยใช้กากมะพร้าวเนี่ย
เอามาเผารมควันพ่อเลี้ยงมาแล้วนะ

เพราะดีชาวบ้านมาช่วยเอาไว้ทัน
เพราะเขาป่วยติดเตียงนะฮะ
ส่วนลุงที่อยู่บ้านใกล้กันบอกว่า
คนก่อเหตุชื่อนายพงนเรศ
เกิดพยักษ์ฉายารามแม่สา
เขาทำตัวเป็นนักเลงประจำหมู่บ้าน

ผู้หญิงผู้ชายเนี่ยเขาทะเลาะด้วยหมด

ถ้ามีปัญหากับใครใช้มีดไล่ฟันเขาไปหมด

ไม่ยอมคนเวลาถ้าได้ที่มานะ
ก็ปิดซอยเลย
ใครอยู่แถวนี้ทุบหมด

มีมีดอย่าไปไล่ฟันคอเขา
มีมีดแล้วโอ้โหใหญ่ครับซอยเลย

ตำรวจสพแม่ริมตามจับกลุ่มตัวได้แล้วนะครับ
นายพงนเรศหรือว่ารามแม่สา

หลังหนึ่งไม่ไกลจากพื้นที่หรอกนะฮะ
ก็จับได้พร้อมกับมีดที่ใช้ก่อเหตุ นายพงนเรศนี่เขาสารภาพนะครับ
บอกว่าเมื่อคืนนี้เนี่ยที่ไปแทงคนไส้ทะลักเนี่ย
ทำไปเพราะโมโหคู่กรณีขี่รถปาดหน้าเขาก่อน
แล้วก็เลยปาดกันไปปาดกันมาเขาเลยขี่ตามไปแล้วจอดบอกให้ลงมาเคลียร์กัน
เขาอ้างว่าเขาถูกอีกฝั่งเนี่ยชกก่อนค่ะ
ก็เลยชักมีดขึ้นมาแทงใส่ไปเพื่อป้องกันตัวอืม
จากนั้นก็คือเลยขี่รถหลบหนีมาถามว่าทำไมต้องพกมีด
เออ เขาบอกเขาเป็นช่างเขาทำงานเป็นช่าง
ช่างอะไรคะ อ่าไม่รู้ช่างอะไร
คือถ้าเป็นพ่อครัวก็อาจจะเข้าใจได้นะ แต่เขาบอกเป็นช่าง
พกมีดเอาไว้เหมือนกับไม่ได้เอาไว้ก่อเหตุ
มันเป็นมีดที่พกไว้เพราะว่าทำงานเป็นช่างค่ะ
ก็ถูกแจ้งข้อหาไปนะฮะทำร้ายร่างกายผู้อื่น
ได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับเรื่องการพกมีดด้วย
เรื่องการใช้อาวุธอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ
ส่วนคนที่ถูกทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัสล่าสุดอาการพ้นขีดอันตรายแล้ว
แต่ยังต้องใช้เครื่องช่วยหายใจอยู่ อืม
เพราะไส้ทะลักออกมาเลย โอ้โหนี่โหดจริงจริง